ได้ยินประโยคนี้หันมองปะล่ะ หันมองอยากรู้ว่าใคร หันมองสิ

อยากเห็นโฉมหน้าคนที่แบบอาสามาจะเป็นนายกจะมาเป็นผู้นำประเทศ

เขามีอาการเหมือนกับหลอนยาเสพติดค่ะ

ที่บ้านศรีขวัญเมืองบ้านดุงอุดรน่ะนะคะ

ถ้าไม่เบลอหน้านี่คือเป็นผู้ชายหน้าตาดีคนหนึ่งเลยนะ
ใช่แล้วชาวบ้านในเขตเทศบาลเมืองบ้านดุงเนี่ย
บอกกับทางแอดมินเพจบ้านดุงอัปเดต

ซึ่งเป็นรองประธานสภาเทศบาลเมืองบ้านดุงด้วยนะคะ

เพราะว่าเนี่ยผู้ชายคนนี้
เขาไม่ได้มา นั่ง เฉยๆนะ เฮ็ดจั่ง ใดพ่อ
เขาบุกเข้าไปไปหยิบตังค์ที่เสียบอยู่
ต้นเงินในร้านเงินหายไปร้อยหนึ่งด้วย
ทีนี้ก็เลยไปถามคนที่เราเรียกว่านายเอ
ไปถามเขาบอกเปล่าผมไม่ได้ขโมยเงินไป
ผมมาแจกบัวชัวร์ให้ชาวบ้านที่อยากไปเมืองนอก
ผมอะนะอยากเป็นนายกบ้าง
จะแก้ไขปัญหายาเสพติดให้มันหมดไปแบบสิ้นซากเลย

จังหวะนั้นนะคุณรถเก็บขยะขับฟ้าบผ่านมา
แล้วเขาก็บอกอีกบอกว่าผมอยากจะเก็บขยะช่วยชาวบ้าน
ฮะสรุปคือจะทำอะไรบ้าง

เก็บขยะด้วย คือหลอนนั่นแหละคุณผู้ชมก็เลยพูดแบบมั่วไปหมดเลยทีเนี้ยค่ะ เออ
เขาก็ยอมรับนะว่าเขาเสพยา
คุณเสพยาบ้าวันหนึ่งสิบเม็ด ใช่ เฮ้ยสิบเม็ดเลยเหรอ เม็ดเดียว
ยวก็หลอนจะแย่แล้วนะ ก็ใช่ไง แล้วนี่เสพวันละสิบเม็ดได้ตังค์มาร้อยหนึ่งใช่ไหม ซื้อยาบ้าได้ห้าเม็ดเขาบอกแบบนี้ ครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณน้ำแข็ง ร้อยบาทซื้อได้ห้าเม็ดหมายความว่าเม็ดละยี่สิบเองเหรอ
โอ้ถูกจังเนอะ ก็นี่ไงมันก็เลยกลายมาเป็นปัญหาอยู่นี่ไงคะ
แล้วเขาบอกด้วยนะเมื่อเช้าก็เสพไปแล้วด้วย
ชาวบ้านบอกว่าเห็นว่าในเอผู้ชายคนนี้เดินมาเอาตังค์ที่เสียบอยู่ที่ต้นเงินร้อยหนึ่ง
แบบเขาหน้าตาเฉยมากเลยอะนี่ยังไม่ได้ไปแจ้งความนะ
เมื่อคืนก็เดินไปหยิบเบียร์ในร้านสะดวกซื้อไปดื่มอีก
ยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชมวีรกรรมของเขานี่ไปบุกบ้านของคนอื่น
เจ้าของบ้านเขาแจ้งตำรวจให้มาจับสุดท้ายเนี่ยตัวในเอเขาก็บอกนะ
คือยังคุยรู้เรื่องนะยังสื่อสารรู้เรื่อง
เพราะว่าทาง แอดมินเพจบ้านดุงอัปเดตเนี่ยก็คุยแหละ
ตัดสินใจค่ะว่าเดี๋ยวจะพานายเอเนี่ยไปเลิกยาเสพติด
เพราะว่าเจ้าตัวเองเขาก็ยอมรับว่าผมก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น
อะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะจะไปวัดถ้ำกระบอก
ไปร่วมกับเพื่อนอีกห้าคน
นี่แหละทางแอดมินเพจบ้านดุงอัปเดตคุณวีรพลเนี่ยนะคะ

โอ้โหเอจะเป็นนายกอยากถามจังเลยจะเป็นกี่ปีอะ